คุณผู้ชมทีนี้มาร่วมยินดีกันหน่อยนะครับ
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์

ผ่านเพจควีนอยู่ใช่คนดูเกือบหมื่นแล้วนะคะวันนี้เขาจะเข้าประตูวิวาแล้ว

เออ ความรักของสองคน

ร้อยนะคะ หลักฐานอยู่ตรงนี้นะคะ

ไม่ต้องงง ไม่ต้องงงว่านี่คือพิธีอะไร

นี่คือเรียกว่าพิธีซัดน้ำ

แต่ชาวเมืองทิพย์เรียกว่าพิธีสัตว์น้ำ

ในนั้นในกระมังในถังเมื่อสักครู่เนี่ย

ถ้าหนาวเบอร์นี้เห็นไหม

ไปแซวแม่หญิงลีบอกว่าที่สั่นนี้คือตื่นเต้น

พิธีซัดน้ำเนี่ยแม่หญิงลีบอกว่าเป็นพิธีของคนเมืองทิพย์นะคะ
ถือว่าเป็นพิธีแต่งงานในสมัยโบราณ

พิธีนี้จะเป็นการอวยพรให้บ่าวสาวเนี่ย

ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ล้างสิ่งไม่ดีออกไปนั่นเอง

เรียกว่าพิธีซัดน้ำซัดกันหนักแบบนี้เลย

ทำให้ชีวิตคู่เนี่ยหลังจากนี้ก็จะยังยืนยงนะคะ

พ่อครูก็จะเป็นคนสาดน้ำที่มีน้ำแข็งอยู่ในถังด้วย

นี่คือที่บ้านของแม่หญิงลีนะคะ

ส่วนใหญ่ไปอวยพรให้ทั้งคู่เนี่ย
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ทั้งคู่ให้รักกันยั่งยืนนะคะ
แต่บางคนไปแซวหยิกแกมหยอก
บอกว่าแม่หญิงลีทำไมแม่ไม่กรี๊ดล่ะ
นั่นคือน้ำมนต์ปลอมใช่ไหม

บรรยากาศในงานเนี่ยก็จัดที่บ้านใหม่หญิงลีนะคะ
มีการตกแต่งโทนสีชมพูหวานแหววค่ะ

ผ้าม่านจับจีบนี่แบบนี้นะคะ

จะเป็นนางบูหงาแล้ว

ใครที่ดูในเพจตอนนี้จะเห็นเลยนะคะ

มีคนไปดูเนี่ยเกือบหลักหมื่นแล้วนะคะ

ขึ้นที่หอคำหลวงบ้านต้นตะโนด
หมู่ที่หนึ่งตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี
งานเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ

เตรียมก่อนแล้วนะคะแปดโมงถึงสามทุ่ม
มีการรับประทานอาหารร่วมกันตลอดทั้งวันเลยนะคะ

นี้เลยนะคะวันนี้ต้องจับตาว่าแม่อ้ำ
คุณอ้ำพัชราภาคุณยุ้ยจีรนัน

จะไปร่วมแสดงความยินดีในพิธีมงคลสมรส
ระหว่างแม่หญิงลีกับเจ้าหลวงตูนตรีพบหรือเปล่า

ส่วนเราสามคนแม้จะไม่ได้รับเชิญ
แต่แสดงความยินดีผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ